ท่ามกลางการทำงานอย่างหนักของเจ้าหน้าที่ บรรดาญาติของเด็กๆได้นิมนต์พระจากวัดทุ่งขี้เสือ อำเภอสารพี จังหวัดเชียงใหม่
ทำพิธีขอขมาเจ้าแม่นางนอนรวมถึงเจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดป่าเปิดถ้ำเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถค้นหาโค้ชและเด็กๆได้ทั้ง สิบสาม ชีวิตได้ภายในวันนี้
รวมทั้งได้ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานส่งกระแสจิตถึงเด็กๆให้เข้มแข็ง
นอกจากนี้ยังมีพระจากจังหวัดอุดรธานีที่ทราบข่าวได้ติดต่อผ่านชาวเชียงรายเพื่อเข้าไปทำพิธีเปิดป่าเช่นเดียวกัน
โดยทุกคนยังมีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมว่าเด็กๆทุกคนยังปลอดภัยและเชื่อว่าเจ้าหน้าที่จะช่วยออกมาได้สำเร็จ
เพื่อช่วยกำกับกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและคอยช่วยเหลือทีมค้นหา
รวมทั้งยังส่งเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยและเฮลิคอปเตอร์พยาบาล
พร้อมรับช่วงต่อหากมีการส่งตัวผู้บาดเจ็บไปรักษาพยาบาล
เพื่อขอรับเงินบริจาคช่วย สิบสาม ชีวิตที่ติดในถ้ำว่าเป็นพวกเลว
และได้สั่งการให้ตำรวจเฝ้าดูอยู่
หากพบว่ามีการกระทำที่เข้าข่ายหลอกลวง
ให้จับกลุ่มและส่งดำเนินคดีทุกราย